มาติดตามความเคลื่อนไหวด้านการเมืองนะครับ
ตอนนี้สอสอทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาล
ก็ต่างยื่นเรื่องตรวจสอบกันเองนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องคุณสมบัติต้องห้ามในการถือครองหุ้นสื่อ

ได้นำหลักฐานของสามสิบสามสสฝ่ายค้าน
วินิจฉัยสมาชิกภาพความเป็นสสของพรรคฝ่ายค้าน สามสิบสาม คน

โดยสสทั้ง สามสิบสาม คนแบ่งเป็นพรรคอนาคตใหม่ ยี่สิบเอ็ด คน
พรรคเพื่อไทย สี่ คน ประชาชาติ หนึ่ง คน
เสรีรวมไทยสามคนและเพื่อชาติสี่คน
หลังจากนี้ประธานสภาผู้แทนราษฎร

ก่อนทำหน้าที่เป็นบุรุษปรายศนีย์
ส่งคำร้องทั้งหมดไปยังศาลรัฐธรรมนูญ
จริงอยากใช้คำว่าเป็นทำให้เป็นมาตรฐานเดียวกันมากกว่านะครับ

เพราะเราเป็นสสเหมือนกันทั้งสภา
จะมีมาตรฐานมาตรการอย่างไรมาตรวจสอบพวกเรา

ไม่ใช่ตรวจสอบแต่ฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านไม่ตรวจสอบ

ด้านนายปิยบุตรแสงกนกกุลสสบัญชีรายชื่อ

ยืนยันว่าทางพรรคได้ตรวจสอบคุณสมบัติ

คือมีหุ้นแต่ทำการโอนหุ้นไปนานแล้ว
และไม่ได้มีหุ้นที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจสื่อ
โดยหลายบริษัทก็ได้ปิดกิจการไปนานแล้ว
ซึ่งเข้าใจวัตถุประสงค์ของกฎหมายเรื่องนี้ดี
เพื่อไม่ต้องการให้นักการเมืองครอบงำสื่อ
มาใช้ประโยชน์ทางการเมือง
เป็นโอกาสดีที่จะให้ศาลรัฐธรรมนูญท่านได้มีโอกาสวินิจฉัยเอาให้ชัด
ที่ถือหุ้นในบริษัทนะครับที่ไม่ได้ประกอบกิจการสื่อจริงๆ
และหนังสือบริคลสนธินั้นมีวงเล็บที่เป็นเรื่องสื่อ
ถ้าสมมุติว่าแนวทางของศาลรัฐธรรมนูญจะไม่เหมือนศาลฎีกา
ให้รอด นั่นหมายความว่าของเขารอดของเราก็ต้องรอดนะครับ
แต่ขอให้มันเป็นมาตรฐานเดียวกันเท่านั้นแหละ
ขณะเดียวกันจากการตรวจสอบของทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ยังพบว่ามีคำร้องในลักษณะเดียวกัน
ที่อยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมการการเลือกตั้ง
หรือกรกตอีกเกือบหนึ่งร้อยคำร้อง
โดยเป็นการยื่นคำร้องของนายศรีสุวรรณจันยา ยี่สิบเจ็ด คำร้อง
จากร้อยเอกทรงกรดชื่นชูผลหรือผู้กองปูเข็ม สามสิบสอง คำร้อง
และจากการยื่นของนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะ
ที่ให้ตรวจสอบสมาชิกภาพของสมาชิกวุฒิสภา
จำนวน ยี่สิบเอ็ด คำร้อง
ส่วนคำร้องที่กรกตพิจารณาแล้วเสร็จ
และมีมติส่งให้สารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนั้นมีเพียงหนึ่งคำร้อง
คือคำร้องให้ตรวจสอบนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพักอนาคตใหม่
ซึ่งถือเป็นคำร้องแรกที่มีผู้ยื่นต่อกรกต.
ตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
พันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการกกต.
กล่าวว่ากกตได้รับคำร้องทั้งหมดไว้พิจารณาแล้ว
โดยอยู่ระหว่างการไต่สวนของคณะกรรมการสืบสวน
ไต่สวนของกรกตทั้งเจ็ดคณะ
ยืนยันใช้เวลาพิจารณาไม่นาน
แต่จะต้องทำตามขั้นตอนการพิจารณา
ซึ่งขณะนี้ผู้ถูกร้องบางคนได้เข้ามาชี้แจงข้อเท็จจริง
และแก้ข้อกล่าวหาต่อคณะกรรมการสืบสวนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คาดว่าเร็วนี้จะมีบางคำร้อง
เสนอต่อคณะกรรมการกรกตให้พิจารณา
ว่าจะส่งศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่
ขณะที่นายทศพลเพ็งส้มฝ่ายกฎหมายของพรรคพลังประชารัฐ
กล่าวถึงการต่อสู้คดีของ ยี่สิบเอ็ด สสพรรคพลังประชารัฐ
ที่สารรัฐธรรมนูลรับวินิจฉัยคำร้องกรณีถือหุ้นสื่อ
ว่าได้ให้สสแต่ละคนรวบรวมข้อเท็จจริง
และยกร่างคำชี้แจงให้เสร็จภายในสัปดาห์หน้า
แต่ยังต้องรอเอกสารหลักฐานจากหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง
จึงยังไม่สามารถบอกได้ว่าจะขอขยายเวลาจากเดิม
ที่ศาลรัฐธรรมนูญกำหนดให้ยื่นภายใน สิบห้า วันออกไปหรือไม่
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน